งานนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพึ่งพาโชคดี
เพราะว่างานนี้มีแต่ความมันความสนุกอยู่ที่จังหวัด
ตู น ไปจ้า

โอ้โหขูดแรงมากไวมาก
เป็นภาพการแข่งขันขูดมะพร้าวลีลาที่ทางอบตฉลุงจังหวัดสตูน

เออเออมันมีเพลงประกอบ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าทำไม ทำไมคะ
เพราะว่างานนี้เขาไม่ได้แข่งแค่ขูดเร็ว
แต่ขูดแล้วคุณต้องมีจังหวะประกอบตามเพลงด้วย
ต้องลีลาสวยงามขูดให้ตรงจังหวะลีลาให้ดี
นี่ครับคือเขาให้ชาวบ้านจากสิบสี่หมู่บ้านนะ
ส่งตัวแทนทีมละสองคนให้คนหนึ่งขูดอีกคนเต้นไปเถอะ
มาเป็นคู่หูดูโอ
เต้นแล้วก็คอยส่งมะพร้าวให้ให้อีกคนนะขูด

จบกี่เพลงสองเพลงพอ
เพลงได้เยอะสุดจังหวะดีสุดรับเงินรางวัลไปเลย
เอาจริงสองเพลงนี่เกือบสิบนาทีนะคนเต้นนี่โอ้โห

อยากให้ลองเงียบหูฟังอีกทีเพลงที่เขาใช้ก็คือ
งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
แล้วงัดกันจนที่ขูดมะพร้าวหักไปแล้วมั้ง
ไม่หักกระต่ายแข็งแรง

แล้วก็เป็นงานที่บอกเลยนะ
ก็ต้องมีความไวด้วยเพราะว่าเขาเน้นกันที่ปริมาณด้วยนะครับ
แต่ว่าลีลาแต่ละคนนะมันสุดจริง
ผมว่าอยากให้ดูอีกทีให้เห็นชัดๆว่าเขาเต้นมันขูดมันขนาดไหน
บอกแล้วว่ามันมาก

ทั้งคนขูดคนเต้นแล้วก็คนเชียร์ถูกต้อง
กว่าจะจบการแข่งขันได้เอวเคล็ดกันละมั้ง
แต่สนุกสนานมากเนี่ยคนเชียร์ก็สนุก
คือทางภาคใต้เนี่ยเขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวว่าเหล็กขูด

คุณ เพราะว่าเป็นเหล็กนะ

เล็กเล็กขูดมะพร้าวที่

ก็เป็นการแข่งขันกันคุณผู้ชม